ถ้าพูดถึงยำแล้วก็ต้องพูดถึงเรื่องของไก่ย่างด้วย
ถ้ามีไก่ย่างยิ่งดียิ่งเด็ดอย่างเช่นร้านนี้ครับ
ว้าว
โหไก่ย่างเขา น่ากินน่าทาน ค่ะ
แล้วร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรยำสองแซ่บ
เฮ้ยชื่อร้านว่าชื่อร้านยำเหรอ
แสดงว่าของเขาต้องมียำรส

ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลน้ำซึมอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีครับ

คนในพื้นที่เขายกให้เป็นเบอร์หนึ่งของร้านอาหารสุดแซ่บย่านนี้เลยนะ

คุณผู้ชมฮะร้านยำสองแสบเนี่ยนะฮะ
มีเจ้าของร้านสองคนก็คือคุณสมพรและคุณนพชนฮะ
เป็นสองเจ้าของร้านหนุ่มไฟแรงเขาเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะฮะว่า
อยากทำร้านอาหารแซ่บแต่ขอแบบแสบ

ก็เลยเป็นยำสองแสบแล้วถามว่าอะไรที่มันแซ่บมันแสบบ้างล่ะ
ก็ยำไงส้มตำด้วยและที่สำคัญไก่ย่างอร่อย
ไก่ย่างเขาไปดูกันหน่อยไก่ย่างที่นี่ขึ้นชื่อมากนะครับ
แล้วขายในราคาย่อมเยาว์ไม่แพงแต่เน้นวัตถุดิบที่ดีครับคุณผู้ชมครับ
สิ่งที่บอกว่าดีและเด็ดก็คือไก่ย่างที่เขานะนะ
หมักด้วยพริกไทยขมิ้นน้ำตาลอ้อยจนเข้าถึงในเนื้อ
เพราะงั้นเวลาหั่นลงไปเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยเฮ้ยมันชำแฮะ
เคี้ยวไปได้ถึงรสชาติมันบางที่เวลาหมักมันจะได้รสชาติแค่ตรงหนังมัน
แต่เนี่ยเขาบอกว่าได้รสชาติถึงตัวในเนื้อไก่เลยนะ
น่ากิน และไอ้ที่มาทำเป็นพวกยำเยิมอะไรพวกนี้ล่ะส่งตรงมาจากทะเลฮะ
งานนี้สองเจ้าของร้านฝากโปรโมชั่นมา
ฟังให้ดีนะคุณผู้ชมนะใครที่อยู่แถวอุทัยธานีนะ
เขาบอกว่าเพียงแค่คุณแชร์เพจร้านลงหน้าเฟซบุ๊คของตัวเองคนละหนึ่งแชร์
แล้วมาโชว์ให้กับทางร้านได้ดูก็รับส้มตำทะเลไปเลยหนึ่งจานฟรีจ้า
เพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนี่คือหน้าตาเพจของเขานะครับ จ้ะ
แล้วก็ร้านยำสองแสบเนี่ยเขาเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสิบหกนาฬิกา
ตั้งแต่เช้าแล้วว่ะยาวจนถึงตอนเย็นเลยเบอร์โทรก็ขึ้นให้แล้ว
ลองโทรไปสอบถามกันดูแล้วลองทำตามกติกาของเขา
เฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับ
รีบไปนะจ๊ะอุ้ยน้ำลายไหลเลยคุณผู้ชม